เหตุการณ์ต่อไปนี้มันก็สามารถย้ำเตือนกับคำพูดที่ว่า
ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะฮะจะซื้อรถจักรยานยนต์ให้กับลูกที่เป็นวัยรุ่นนั้น
ต้องคิดให้ดีต้องคิดให้มากหน่อย
เพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยลูกคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นนะฮะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เขาขอพ่อแม่เดี๋ยวขอออกไปขี่รถเล่นกับเพื่อนหน่อยนะตอนกลางคืน
สักพักมีคนไปแจ้งลูกเนี่ยขับรถไปชนท้ายสิบล้อเสียชีวิตคาที่
พ่อแม่ก็ไปโอ้โหยังร้องไห้แทบขาดใจ
ไม่คิดว่าการที่ลูกมาขอเพื่อขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย
มันจะเป็นการขอครั้งสุดท้ายนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะฮะหลังจากที่มีการแจ้ง
พนักงานสอบสวนสพท่ามเรือของอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เข้าไปตรวจสอบนะฮะ มีได้รับแจ้งมาจากศูนย์วิทยุ
มูลนิธิ Miracle of Life ครับประจำจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าเนี่ยนะ
มีรถจักรยานยนต์ไปชนแล้วก็ล้มอยู่มีผู้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
บนถนนแสงชูโตขาเข้ากรุงเทพบริเวณหน้าสวนหลวงร๙
เขตเทศบาลท่ามเรือพระแท่นอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่เก้าเจ็ดสองห้าราชบุรี
สภาพรถนี่พังยับเลยนะฮะเหมือนไปพุ่งชนของแข็งอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ก็ไม่เห็นว่าชนอะไรแล้วก็มีคนนอนคว่ำอยู่ข้างทางนะครับ
โดยไม่มีรถของคู่กรณีจอดอยู่แต่อย่างใด
แล้วก็ไปพบศพผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายวัยรุ่นหนึ่งราย
ทราบชื่อภายหลังคือนายสักครินพลขันอายุสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตมีบาดแผลฉีกขาดตามร่างกายหลายแห่ง
กระโหลกศีรษะแตกแขนขาก็หักด้วย
ระหว่างเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทราบเรื่อง
ก็เดินทางมาดูศพของลูกชาย
ทันทีที่เห็นศพนะคุณผู้ชมโอ้โหร้องไห้แบบแทบขาดใจ
ก็สร้างความหดหูให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากทีเดียว

เนี่ยครับก็เป็นภาพแบบแม่เขาไปเจอ
ได้ยินเสียงเลยแหละร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปถามเพื่อนของผู้ตาย
เพื่อนของผู้ตายยืนอยู่ในจุดเกิดเหตุตกใจมาก
เขาบอกว่าตัวเขากับผู้ตายเนี่ยนัดกันออกมาขี่รถเล่น
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยขณะที่กำลังเร่งเครื่องกันอยู่เนี่ย
จู่รถของเพื่อนเขาเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนท้ายกับรถพ่วงสิบแปดล้อ

แต่รถพ่วงเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายเขา
เขาก็ขับรถต่อไม่จอดลงมาดู
ขับรถต่อมุ่งหน้าไปยังอำเภอธามกานะครับ
ก็ส่งศพไปยังโรงพยาบาลมการรักษ์
ก่อนจะส่งศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีต่อไป
ส่วนคนขับรถบรรทุกตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบว่า
รถบรรทุกเป็นของบริษัทใด
แล้วก็จะเรียกตัวคนขับมาสอบปากคำเพื่อสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป
ส่วนสาเหตุที่คนขับรถบรรทุกไม่ได้หยุดรถและลงไปดูคาดว่า
จังหวะที่ชนเนี่ยคนขับอาจจะไม่ได้ยินหรือไม่รู้ว่ามีรถจักรยานยนต์ไปเฉียวชน
จนทำให้มีคนเสียชีวิตก็เลยขับรถต่อไปเลยนะครับ
ยังไงน้องเยาวชนขับรถต้องระวังนะครับ

อย่าไปขี่รถรับลมก็จริงไปในช่วงสว่าง
ได้มองเห็นนะคะว่าเอ๊ะถนนมันดีหรือเปล่าตรงไหนขลุขระ
หรือว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะ นะครับ